ของอาคารพื้นที่ใกล้กับอาคารบุรักษานะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้
เพราะว่ามีการไปขุดคลองรอบอาคารคล้ายกับยุทธวิธีทางทหารเลยฮะ
เป็นการขุดครองน้ำล้อมรอบเอาไว้นะครับ
วันนี้ทางวัดเองก็มีการออกมาชี้แจงกับเรื่องนี้นะครับ
ดูว่าเขาจะชี้แจงอย่างไรและทำไปเพื่ออะไร
ติดตามพร้อมกันกับคุณพลอยสจิบริธิสินรายงานสดจากวัดพระธรรมกายครับ
ค่ะวัดพระธรรมกายนะคะก็ได้ออกมายอมรับค่ะ
ว่าได้มีการขุดลอกคูครองบริเวณพื้นที่ใกล้กับอาคารบุญรักษา
ติดกับพื้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่จริงค่ะ
โดยอ้างว่าลูกศิษย์นะคะกลัวว่าจะมีบุคคลที่

ขณะเดียวกันนะคะชาวบ้านที่บริเวณคลอง

ก็ได้มีการร้องเรียนไปถึงเจ้าหน้าที่นะคะให้เข้ามาตรวจสอบ

จนทำให้ไรนาของชาวบ้านได้รับความเสียหายค่ะ
วัดพระธรรมกายนะคะก็ได้ออกมายอมรับค่ะ
แล้วก็ออกมาชี้แจงนะคะถึงกรณีที่เมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ
ใกล้กับอาคารบุญรักษาติดกับพื้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่ของวัดพระธรรมกายนะคะ
พร้อมเปิดเผยแผนที่ทางอากาศค่ะ
ว่าค้นพบการผุดขุดคูคลองและปล่อยน้ำเข้าไปภายใน
แล้วก็มีการนำดินมาขวางกั้นบุคคลเข้าออก
รวมถึงมีการตั้งถังน้ำมันไว้โดยรอบนะคะ
ซึ่งเป็นยุทธวิธีคล้ายกับยุทธวิธีทางทหารค่ะ
ล่าสุดนะคะ พระชานลงค์อุตธโม พระอาจารย์ประจำศูนย์ปฏิบัติธรรมบาเลน
อดีตเจ้ากรมการเงินทหารบกและพระทศพลค่ะ
ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าทางลูกศิษย์นะคะ
ได้มีการขุดคูน้ำบริเวณโดยรอบจริงค่ะ
รวมถึงการตั้งถังน้ำมันนั้นก็เป็นการตั้งถังเปล่า

เนื่องจากลูกศิษย์ค่ะมีความกังวลว่า

แต่ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่แต่อย่างใดนะคะ
ส่วนเมื่อวานค่ะที่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่วัดได้
เนื่องจากมีศิษยานุสิตขัดขวางนั้น

ซึ่งขณะวันนี้นะคะทางวัดค่ะก็จะมีการเจรจากับลูกศิษย์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ส่วนกรณีกล้องวงจรปิดโดยรอบวัดพระธรรมกายนะคะ
ทางวัดอ้างว่าติดเพื่อรักษาความปลอดภัย
และถูกเจ้าหน้าที่ทำลายไปกว่า สิบเอ็ด ตัวนั้น
ทางวัดก็เตรียมที่จะนำมาติดตั้งใหม่ในจุดเดิม
พร้อมเชิญสื่อมวลชนนะคะร่วมทำข่าวแสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยค่ะ น้ำเปล่าเท่านั้นไม่ได้เป็นถังน้ำ
มันตามที่เป็นข่าวอะไร เป็นน้ำใช้เหรอครับ ไม่มีน้ำก็เป็นทางเปล่า เป็นทางเปล่าเฉยๆก็ทำตามที่ได้แถลงไปก็คือชาวบ้านก็ได้เห็น ทหารเนี่ย มีเจ้าหน้าที่เนาะได้นำรถเข้ามาชนรั้ว วัด ถึงสองสามครั้งแล้วก็เกิดความระแวง
ก็จึงวัดที่ชาวบ้านได้ร่วมกันสร้างมาด้วยศรัทธา
ก็เลยทำแนวป้องกันนะช่วยกันขุดไว้
เพื่อเป็นการป้องกันรักษาความปลอดภัยเฉย
ขณะที่ชาวบ้านบริเวณริมคลอง๓
ใกล้ทางเข้าประตูหนึ่งวัดพระธรรมกายนะคะ
ซึ่งเป็นทางเข้าไปยังอาคารบุญรักษาค่ะ
ก็ได้มีการร้องเรียนค่ะว่าเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา
ได้ถูกน้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนและไล่ใบเตย
รวมถึงสวนมะนาวที่ปลูกไว้ได้รับความเสียหายค่ะ
โดยหนึ่งในชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบนะคะเล่าว่า
น้ำได้ไหลเข้าท่วมบ้านและสวนเตยที่ปลูกไว้จำนวนกว่าหนึ่งไร่

และจนถึงขณะนี้นะคะน้ำก็ยังไม่ลดลง

เข้ามาตรวจสอบสาเหตุและเร่งแก้ไข
ทำให้นายบุญเลิศเนธขำนะคะ
หลัดอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีค่ะ

เบื้องต้นค่ะต้องขอตรวจสอบสาเหตุก่อนนะคะ
ว่าน้ำนั้นมาจากที่ใด
ส่วนจะเกิดจากการที่วัดพระธรรมกายขุดร่องน้ำ
บริเวณทางเข้าอาคารบุญรักษาหรือไม่นั้น
ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ต้องรอการตรวจสอบที่ชัดเจนก่อนค่ะ
แต่หากพบว่าเกิดจากการขุดคูคลองจริง

แล้วก็มีความผิดฐานทำให้ทรัพย์สินเสียหายอีกด้วยค่ะ
ก็จะหาสาเหตุอีกทีหนึ่ง ว่าน้ำ ไม่ที่ผ่านไปผ่านมาไม่เคยเห็นน้ำอยู่อย่างนี้ คือถ้าตามกฎหมายจริง ๆ แล้วใครทำให้น้ำท่วมใครกีดขวางทางน้ำเกิดอย่างนี้มันก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย ก็คือคือปกติ
ขณะที่บรรยากาศบริเวณตลาดกลางคลองหลวง
พระสงฆ์และศิษยานุสิตค่ะก็ยังคงปักหลัก

ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่นะคะ
โดยล่าสุดค่ะได้มีการแถลงข่าวของพระประหลัดเสกสรร
ในการขอความร่วมมือให้เจ้าหน้าที่
อนุญาตนำรถน้ำเข้ามาในพื้นที่เพื่อใช้ทำความสะอาดร่างกาย
รวมถึงดื่มกินโดยอยู่ระหว่างการเจรจานะคะ
ซึ่งเบื้องต้นค่ะเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่อนุญาตให้นำรถน้ำ

ได้มีเจ้าหน้าที่ดูแลระบบของอาคารร้อยปีคุณยายอาจารย์
รวมถึงอาคารบุญรักษานั้นเข้ารายงานตัวแล้วกว่าสิบคนค่ะ

ว่าจะมีการพิจารณาดำเนินคดีต่อไปอย่างไรค่ะ

รายงานจากบริเวณประตูห้าวัดพระธรรมกายค่ะ